สถานการณ์โควิดด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่บรรยากาศมันมาเป็นทั้งบรรยากาศการเฉลิมฉลองครับ
สถานการณ์โควิดตัวเลขมันก็พุ่งขึ้นสูงยอดตายก็ไปแตะร้อยเหมือนกันนะคะ
เราจะผ่านช่วงนี้กันไปได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์กันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊ก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีภาพซ้อนสองภาพเกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน
ค่ะ ภาพหนึ่งเรากำลังเดินเข้าสู่บรรยากาศเฉลิมฉลองวันสงกรานต์
เป็นบรรยากาศการสนุกสนานล่าเริงเป็นเทศกาลที่เป็นโอกาสให้คนได้รวมกลุ่มอยู่ใกล้ชิดกันมากที่สุด
อีกภาพหนึ่ง เป็นภาพตัวเลขโควิดระบาด พุ่งแรงขึ้นมากที่สุด
ตัวเลขคนตายเกินร้อยมาสองวันแล้วนะครับ
เกินร้อยมาสองวันแล้ว อีกภาพหนึ่ง
มันก็ซ้อนกันอยู่อย่างที่ว่า
คนเสียชีวิตเพราะโควิดก็พอเบาใจได้ว่าเป็นการเสียชีวิตเฉพาะกลุ่ม
คือกลุ่มหกศูนย์แปด คืออายุเกินหกสิบ
คือเป็นโรคเรื้อรังแปดโรค แล้วไม่ได้รับฉีดการฉีดวัคซีน
ถ้าลองดูตัวเลขรายละเอียดท่านจะเห็นชัดเลยว่า

ที่รายงานเมื่อวันที่สิบเมษาเมื่อวาน
มีคนที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปเนี่ย
เสียชีวิตไปเก้าสิบสี่ศพ
อายุน้อยกว่าหกสิบปีสิบสามศพ
คนที่ไม่มีประวัติโรคเรื้อรัง

รวมกันแล้วหนึ่งร้อยแปดศพ

ลองดูว่าป่วยเลื้อรังด้วยโรคใดบ้าง
ที่เป็นต้นเหตุให้ติดโควิด

สิบเจ็ด

สิบแปล

เครื่องช่วยหายใจและไม่เสียชีวิต
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ควรตระหนกจนเกินเหตุ แต่ แต่เทศสงกรานเทศกาลสงกรานมันกำลังมาถึงครับ
สภาวะบรรยากาศของการรวมกลุ่มพบปะกันอยู่ใกล้ชิดกันนั่งกินอาหารล้อมวงดื่มกินกัน
มันกำลังจะมาถึงจะส่งเสียงเตือนกันยังไง
จะออกกฎระเบียบกันยังไงมันก็ฝืนธรรมชาติทั้งนั้นล่ะ
คือเป็นกฎระเบียบที่ปฏิบัติตามไม่ได้ ปัญหาก็คือว่าถ้าลูกหลานที่ติดโควิด
ยังหนุ่มยังสาวแต่ไม่มีอาการและไม่รู้ว่าตัวเองติด แล้วเอาเชื้อไปติดผู้สูงอายุที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายาย
แล้วถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายติดเชื้อแล้วถ้าเขามีโรคประจำตัว
แล้วถ้าเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีน หลังสงกรานต์ผ่านไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะเป็นฉากทัศน์ที่น่าตกใจแน่นอนครับ ทั้งยอดคนติดเชื้อเพิ่ม
ทั้งยอดคนติดเชื้อที่มีอาการต้องนอนโรงพยาบาล สภาพเตียงไม่พอหาเตียงไม่ได้
แล้วถึงขั้นจะต้องนอนตายอยู่บ้านมันจะวนมาอีกรอบเหรอครับ
ซึ่งก็เริ่มปรากฏได้เห็นแล้ววันนี้ วันนี้ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ป่วยติดโควิดตายคาบ้านห้าศพ
มันเกิดขึ้นทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
เป็นผู้ป่วยติดเตียง บางรายอยู่คนเดียว
รายตรวจเจอเช้าตอนบ่ายเสียชีวิต
ยังนึกไม่ออกครับว่าที่บอกว่าอีกแปดสิบวัน
เราจะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่น พอถึงเวลานั้นจะเป็นยังไง
ถ้าสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ นี่คือสภาพที่
ถ้าภาษาชาวบ้านเราก็จะพูดกันว่ารู้อย่างนี้รู้อย่างนี้
รู้อย่างนี้คือถ้ารู้ว่าสถานการณ์การโควิด มันจะมาถึงจุดนี้
ก็คงจะต้องห้ามฉลองสงการเสียอีกครั้งหนึ่ง เหมือนที่ห้ามในปีก่อนโน้น
แต่เมื่อเราไม่รู้และเราไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดนี้
แล้วเราทนแรงบีบคั้นจากภาคธุรกิจไม่ไหว สบคก็ต้องตัดสินใจ
ให้ฉลองสงกรานปีหกห้าได้
สุดท้ายเราก็ต้องฉลองสงกราน ในวันที่มีหัวข่าว บนหน้าหนังสือพิมพ์ว่า
นี่ที่เป็นหัวข่าวเช้าวันนี้ ยังไม่รู้ว่า
พรุ่งนี้วันที่สิบสองมรืนนี้สิบสามสิบสี่สิบห้า ตัวเลขจะเป็นยังไง
แล้วถ้าดูร้อยวันที่ผ่านมาเสียชีวิตสะสมไปแล้ว สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า ศพ
นี่ แล้วมันมีข้อมูลที่คนติดโควิดแล้ว
ติดแล้วหายแล้วควรจะรู้เอาไว้หน่อย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะมีข้อมูลว่าติดเชื้อแล้วจะมีภูมิต้านทานในตัวเพิ่มขึ้น แล้วจะไม่ติดซ้ำ
แต่วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมมาจากศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
หายป่วยไม่ถึงสามเดือนติดซ้ำได้
นี่เอาหัวข่าวอ่านให้ฟังไม่มีเวลาลงรายละเอียด
หายป่วยไม่ถึงสามเดือนติดซ้ำได้
หรือข้อมูลของคนที่คนตั้งท้องคนตั้งคันจะได้รู้

รองศาสตราจารย์นายแพทย์นิติพัฒน์เจียรกุล
หัวหน้าสาขาวิชาโรคระบาดการหายใจคณะแพทย์มหิดล
คนท้องติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
คนท้องติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
นี่ก็เหมือนกันให้ดูหัวข่าวเฉย
แล้วในรายข่าวเขาบอกว่าส่วนใหญ่ แม่รอด แต่ลูกไม่รอด
ผมหยิบเอาประเด็นเหล่านี้
ขีดเส้นใต้ก่อนวันหยุดยาว

ประเทศไทยกำลังจะเดินเข้าสู่ภาวะเสี่ยง
กับโควิดครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
สงครามนี้สุ่มเสี่ยงเหลือเกินครับ
แพ้ชนะผลออกมาเป็นอย่างไร
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อห้ามที่ฝืนธรรมชาติของสบค

เพราะไม่มีทางเลยที่จะเอาเจ้าหน้าที่ที่ไหนไปคอยตรวจ

จะไปห้ามใครได้จะไปฝ่าฝืนใครได้
คนไปรวมกลุ่มกันมากอย่างนั้น
ทั้งหมดนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่า

หนึ่งดูแลให้ยังไงให้รอดพ้นจากการรับเชื้อ

ดูแลยังไงไม่เป็นไม่เป็นผู้แพร่เชื้อ
ทำยังไงไม่ให้เกิดสภาพที่เรียกกันว่าซึนามิโควิด
สุดท้ายเนี่ยมีข้อมูลที่เป็นข่าวดีและข่าวร้ายปนกันนะครับ

ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วกว่าสามล้านคน
ผู้สูงวัยมีอยู่สิบเอ็ดล้าน

ตอนนี้ที่เหลือก็ตะลุยฉีดกันต่อ
แต่ว่ามีอีกข่าวหนึ่งมันก็เป็นข่าวแปลกประหลาดเป็นข่าวร้าย
ใช้จริงแค่ครึ่งเดียว
คือมีผู้ขอรับชุดตรวจไปแล้วเนี่ย
ล้านสามแสนกว่าชุด

มีที่ตรวจหนึ่งล้านกว่าหนึ่งล้านสอง
แล้วบันทึกผลได้เนี่ยหกแสนเจ็ด
คิดสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ก็แปลว่าเอาไปแต่ไม่ได้ตรวจ

ทั้งหมดนี้ เราจะเป็นคนคอยกำหนดกันว่า หลังโควิดภายหลังสงกรานต์ มันจะเกิด ฉากทัศน์ยังไง
มันจะเกิดซึนามิโควิดตามมาแค่ไหน

ขึ้นอยู่กับพวกเราทั้งนั้นว่าเราจะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนยังไง
ในภาวะอย่างนี้ นี่ก็เอามาขีดเส้นใต้ในช่วงก่อนจะถึงวันหยุดสงกรานต์พรุ่งนี้มะรืนนี้แล้วครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะสงกรานต์สุ่มเสี่ยงก็อย่าประมาทจากโควิดแล้วกันนะฮะ ครับ ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ประเพณีดีๆเอาจริงๆเราก็ยังรักษาไว้ คือเขาก็ร่วมรณรงค์นะคะ รินรถพรมใส่หน้ากากไม่ สาดน้ำ ครับ